ชมบุรีหญิงสาวทำสร้อยข้อมือทองคำ
กับจี้รูปหัวใจหนักห้าสลึง

แต่ปรากฏว่าคนข้างหลัง

กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

กล้าวกล้าวดาพรมจีน

ได้เข้าแจ้งความที่สพศรีราชา
พร้อมกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดครับ

ตัวเองกำลังยืนชำระสินค้าอยู่
แล้วก็สร้อยข้อมือทองคำที่มีจี้เป็นรูปหัวใจเนี่ย
หล่นอยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์

มันอาจจะขาดจะหลุดจะหล่นไปได้

จึงรู้ว่าสร้อยข้อมือทองคำหายไป
ก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางร้าน

แล้วก็เป็นผู้ที่ฉกสร้อยข้อมือของเธอไปนะครับ
ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะพอซื้อของรอบแรกเช็คบินเสร็จแล้วแล้วก็ไปซื้อ
ขออีกรอบเช็คบิลอีกรอบสร้อยมันหล่นอยู่
ตรงเคาน์เตอร์ค่ะแล้วผู้หญิงที่ต่อท้าย

เอากระเป๋าตังค์มาแล้วเขาก็จ่าย
ตังค์แล้วเขาก็หยิบใส่กระเป๋าตังค์ อืม เอ่อน้ำหนัก

หัวใจหนึ่งสลึง ใช่ แล้วอยากจะฝาก

แม่ก็อยากจะให้เขาเอามาคืนนะคะ
เขาไม่เอาความไม่เอาเรื่องอยู่แล้วแต่ขอคืนนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจร
ปิดเรียบร้อยแล้วก็จะตามตัวมาดำเนิน
คดีต่อไปนะครับแล้วก็จะเอาสร้อยเนี่ยมาคืน
ให้แก่ผู้เสียหายให้ได้นะครับ